ไปดูเหตุที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บศพผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ในกระท่อมร้างเสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ
แต่ขณะที่เก็บศพปรากฏว่ามีหนุ่มขี้เมาคนหนึ่ง
เข้ามายุ่งวุ่นวายในช่วงของการเก็บศพ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนฮะ
ผู้ตายเป็นใครอะไรยังไงเนี่ย
ชายคนนี้ก็บอกโอ้โหทีนี้ก็เลยไม่มีเพื่อนกินเหล้าด้วยเลย

ที่ร่วมใจเชียงใหม่กำลังเข้าไปเก็บศพของชายรายหนึ่ง
ไม่ทราบชื่ออายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ที่เสียชีวิตอยู่ในกระท่อมร้าง
ในตำบลท่าสาราอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
หลังจากสถานีวิทยุดนตรีศรีสันเขาแจ้งเข้ามานะครับ
พอเข้าไปถึงก็พบศพผู้ตายเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมร้าง
แต่บริเวณนั้นมีหนุ่มขี้เมาคนเมื่อกี้นะฮะคนนี้แหละฮะ

และไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่นำศพออกไป
โดยระหว่างที่กู้ภัยกำลังเก็บศพผู้ตายนั้น
ขี้เมาคนนี้ก็ตะโกนถามตลอดเวลา
ว่าจะเอาเขาไปไหนจะเอาเขาไปไหนเนี่ย
แล้วคอยพูดคุยกับคนตายตลอดเวลานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยอดรนทนไม่ไหว
ก็เลยต้องถามผู้ชายที่เมาเสื้อน้ำเงินคนนี้ว่า

ตัวเขาเองก็ตอบเสียงแบบอ้อแออ้อแอเมานะ

ว่าเขาเป็นตำรวจจราจรเชียงใหม่ชื่อว่าดาบกร
ก่อนหน้านี้ได้กินเหล้าไปแล้วสองขวด
จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างผู้ตายขึ้นไปบนรถกู้ภัย

ปรากฏว่าหนุ่มขี้เมาคนนี้ก็ตามขึ้นไปบนรถอีกนะครับ
พร้อมกับแกะผ้ามัดศพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยห่อไว้
แล้วก็กอดศพผู้ตายจนแน่นเลยนะครับ
แล้วก็บ่นว่าต่อไปก็ไม่มีใครมากินเหล้าเป็นเพื่อนนะสิ
และสุดท้ายดาบกรคนนี้
เราก็เรียกว่าดาบกรนะเพราะเขาบอกเขาเป็นดาบกร
เป็นตำรวจจราจรเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ดาบกรก็ลงมาจากรถปล่อยให้กู้ภัยนำร่าง
เพื่อนคอเล่าไปดำเนินการตาม พิธีต่อไปนะครับ

นั่นน่ะสิฮะก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลด้วยแหละ
เพราะไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ